เขากลับมาเขาแม่ได้ถามไหมว่าโมไปไหนทำไมโมไม่มา ถาม

พอตอนเขากลับมาเขามีท่าทีผิดปกติไหมทำไมซื้อ

ก็เลยถามถามว่า ปูนน้องเอามาทำอะไร
เอามายามาโปะที่มันรั่วมันแตก
แอนนาให้อภัยแล้วเป็นยังไงก็ช่าง
จะจะเอาตัวแลกตัวนั่นแหละ ใจ
ขวบเอง เลี้ยงมากับมือเลยใช่ไหม จ้ะ เขาก็ยังเด็กไม่รู้อะไรเลย
กับเอ็มเนี่ยเป็นยังไงเขารู้จักกันเขาเอามาเอามาทำความรู้จักยังไงบ้างครับ เขาก็บอกว่าเขาจะมาขอมาอะไรเขาก็ไม่มา
จัดสถานที่ไว้ให้กว้าง

เอาโต๊ะเอาอะไรมาลงเขาจะว่าจะมาวางค่าดองเป็นแสน

อืม แล้วสรุปได้จัดไหมงานแต่ง ไม่

เขาบอกว่าเขาคนที่ไหนยังไงทำงานอะไร
มันก็บอกว่าทำงานไฟฟ้า
บอกว่าเงินเดือนห้า เขาไปรู้จักกันได้ยังไงแม่

อะไร เรื่องโทรศัพท์

ตบตีมันก็จะมีมั่งเพราะว่า
ไม่เห็นนะตอนตบตอนตี

เล่า เพราะว่า เออ
แม่ก็ถามว่าขามันเป็น
อะไร แขนมึงเป็นอะไรทำไมถึงเป็นรอยช้ำ
ถามมา มันก็บอกว่า เอ็มมันเอาไม้ แขวนเสื้อตีหนู
อ้าวตีทำไม ไม่รู้มัน วาง ฮอกา
โมเนี่ยเขาขอยังไงเขาพูดว่ายังไงจะเอาไปเอาหลาน กะโมนี่ กะโมนี่ เขาก็
เอาไอ้ตัวนี้มามาไว้ที่เปเนาะ
ก็อุ้มโมไป ไม่ขอ ขอก่อนไหม
เขาบอกว่าเขาจะไปอาบน้ำที่บ้านนู้นค่ะแล้วเขาก็อุ้มน้องไปด้วย ให้ให้แม่เล่าให้ว่าเขาว่าไง ก็บอกว่าไปไปอาบน้ำแล้วก็ถึงจะเอามาให้
ก็ไม่เอามาเลยเอาไว้ในรถเลย
ปิดเลย แม่เดินไปก็ไม่ให้แม่เดินแรง
ไม่ให้ร้อง เวลาร้องมันก็ ที่ผ่านมาแม่ได้

ฝากไว้ที่ป้าที่นู่น ป้าเอ็ม
มา ตอนนั้นเขากลับมาเขา แม่ได้ถามไหมว่าโมไปไหนทำไมโมไม่มา ถาม

พอตอนเขากลับมาเขามีท่าทีผิดปกติไหมทำไมซื้อปูน มาไม่ได้ ไม่ ไม่ แต่ว่า
เลยถามถามว่า ปูนน้องเอามาทำอะไร
เอามายามาโปะที่มันรั่วมันแตก
ไม่ให้มันรั่ว เดี๋ยวมันจะรั่วไปหลาย ก็แค่นั้น
ผิดสังเกตไหมแม่เขาดูมีท่าทีผิดปกติไหม
ก็ทำเป็นเฉยไม่รู้อะไรก็
บอกว่าให้แม่ดูแลตัวเอง ให้ดีดูหลาน
เดี๋ยวถ้าแม่เป็นอะไรไปหลานจะ เลี้ยงใครจะเลี้ยงหลาน
ใครจะมาดูให้หลานจะได้โตหรือ
ถ้าแม่เป็นอะไรไป มันก็บอกว่า
แล้วแม่ถามไหมทำไมพูดอย่างนี้แปลก แม่แม่
แม่ถามบอกว่ามึงคือพูดอย่างนี้ก็ไม่ว่า
แต่แม่คิด เอ้นี่มันมายังไงวะ

ก็คิดอยู่แต่ว่าไม่พูดให้ใครฟัง
รุ่งเช้าขึ้นมาก็เห็นตำรวจมาแล้ว
ไอ้จุ๋มกับเอ็มมัน เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมยาย
อยากพูดไม่ถูกเลยแต่ไม่มีตำรวจมา
ยายนี่คิดเนาะคิดในใจ
นั่งไปนั่งรออยู่ หลังบ้านข้างครัวแล้ว
พอดีถ้ามันมามันก็ต้องเดินมานี่นะ
เหมือนกับจุ๋มมันเดินมา
เดินมามันก็ต้องจะมานี่แหละมาหากูนี่แหละจิตอย่างนี้
มองมองแล้วก็มองอีกก็ไม่เห็นใครมา
บ่ายก็ไปดู เช้าก็ไปดู ก็เงียบไป
แล้วก็คิดเห็นหลาน หรือมันจะเอาหลานมาให้กู
ก็คิดอยู่งั้น ก็ไม่เห็นใครมา

คนแม่เป็นแม่นะครับหรือว่า ให้อภัยไหมไก่เอ็มกับลูกเรา แม่เป็นแม่ก็
อภัยให้อยู่ลูกสาวก็ออกปากให้
บอกว่าแม่ไม่เป็นอะไรหรอกแม่ต้องยกโทษให้ลูกทุกคนนั่นแหละ
ไม่ถือโทษโกรธเคืองหรอกไม่ต้องมาพูดกับแม่บ่อย
แค่นั้นขอให้หนูรักษาตัวเองให้ดี
รักษาอย่าไปทำไม่ดีไม่ร้าย

จ่าเอ็มมาแม่ให้อภัยไหมขอโทษครับโอ้โห ห้าศพแล้ว ที่แม่เก็บใจอยู่งี้แม่ไม่ยอมให้อภัย ใจ อืม
แม่อยากทำเองเลยจะทำเอง
ก็สาธุเนาะปะกรรมเนาะ แม่อยากเอาให้ตายคามือแม่เลย

ลูกเราก็ ตัดสินใจผิดไปเอาคนนี้เนาะแม่
เตือนก่อนหน้านี้ไหม อืม เขาทำเพราะอะไร ไม่รู้

ไม่รู้ ว่าทำเพราะอะไร
รู้ ไม่ให้อภัยเลยนะ

แม่ ขวบเอง เลี้ยงมากับมือเลยใช่ไหมครับ จ้ะ เลี้ยงมากับมือ

ผมก็มาดูน้ำมันรั่วไหมพี่

น้ำมันรั่วตรงเนี้ยมันมันมันเทปูนไว้ตรงนี้ก่อนไง อ๋อ

มันเทรอตรงนี้ไว้ก่อนตรงนั้นยังไม่มีนะ

พอมา ดูวันหลังนานๆเนี่ยที่เข้ามาเมื่อวานเนี่ย

แสดงว่ารอบล่าสุดกลับมาเปลี่ยนที่ฝังใหม่
ใช่นู่น

แต่ตอนนี้ตั้งแต่มีแฟนคนนี้นะเขาผอมลงไป

แต่ไม่ได้รูปไม่มีที่บ้านไม่มีรูปเลย
พอคบกับผัวคนนี้แล้วเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เปลี่ยน

กลับมาก็เอาแต่ใจผัวอย่างเดียว